รับคริสต์มัสด้วยความฉงนงงงวย

ปรากฏว่าไปเจอรอยเท้าอย่าใช้คำว่าเท้าเลยใช้คำว่าตีน
ต้องให้เกียรติกันฮะไปเจอรอยตีนใหญ่ขนาดนี้
และตีนใหญ่ขนาดนี้ตัวจะสูงขนาดไหน

ถ้าตีนใหญ่อย่างนี้ตัวเนี่ยน่าจะสูงประมาณสี่เมตร
เป็นใครอะน่าจะเป็นรอยตีนหรือรอยเท้าของมนุษย์โบราณฮะ
โผล่อยู่กลางทุ่งนาปริศนามาก

เป็นรอยตีนหรือรอยเท้าของมนุษย์โบราณ
และความสูงของมนุษย์โบราณไม่ต่ำกว่าสามเมตรหรือสี่เมตร
เมตรสี่เมตรคือเท่าไหร่สามร้อยหรือสี่ร้อยเซนติเมตร
จุดที่เจอรอยเท้าประหลาดเนี่ยนะฮะ

มันมีสองจุดที่เจอกันสองกลุ่มที่เจอกัน

ประหนึ่งเหมือนว่าเขาข้ามมาจากหมู่บ้านนั้น
แล้วเดินลอยข้ามมาถึงหมู่บ้านนี้ฮะ
มาในทิศทางเดียวกันคือ
หัวนิ้วโป้งหันไปตรงจุดเดียวกัน
จุดแรกที่เจอบ้านหนองว่าเท่าอยู่หมู่เก้า

คนละหมู่กันนะแต่รอยตีนหันไปในทิศทางเดียวกัน
อยู่ในพื้นที่เดียวกันคือพยักษภูมิวิสัยจังหวัดมหาสารคาม
เมื่อทิศทางเป็นแบบนี้เลยเชื่อกันว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกันฮะ
ลักษณะเหมือนตีนหรือเท้ามนุษย์ทุกประการ
มีนิ้วเท้ามีรอยนะรอยนิ้วเท้ามีฝ่าเท้า
แต่สิ่งที่แปลกกว่าก็คือมันยาวแล้วมันใหญ่กว่า
ชาวบ้านก็บอกไว้ว่าโอ้เห็นเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ปกติแน่
ดังนั้นหนึ่งเลยล้อมกรอบเอาไว้ก่อนกลัวคนจะมาจะมาจะมาเหยียบจะมาย่ำฮะ
ล้อมกรอบเอาไว้จากนั้นก็เอาเหรียญเอาทูบเอาเทียนดอกไม้
มาไหว้เพราะเชื่อว่ารอยตีนที่ว่านี้ไม่น่าจะใช่ตีนมนุษย์ปกติแน่
ผู้ใหญ่วิรัตพิมพักดีผู้ใหญ่บ้านหนองว่าเท่า
ตัวผู้ใหญ่ไม่ได้เจอเองมีลูกบ้านเนี่ยมาบอกไว้
ลูกบ้านมาแจ้งเมื่อสิบห้าธันวาเจอสามรอยเชื่อว่าเป็นมนุษย์โบราณ
แต่ไม่ใช่ตัวคนจริงนะเป็นวิญญาณของมนุษย์โบราณ
มาขอรับส่วนบุญมากกว่านะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่แปลกมหาสารคามครับ
แต่อาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์บอกปลอม ล้าน เปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะฮะ คือมันผิดทุกข้อแต่ตัว นี้ มีสิ่งผิดปกติก็คือ
ผิดทุกข้อแปลว่าอะไรมันเหมือนเป็นรอยตีนนะนะ
เหมือนเป็นรอยขูดมีอุปกรณ์มาขูดขูดขูดขูดและรอยฝ่าเท้าเนี่ย
มันเหมือนกับปั้นขึ้นมาเหมือนเอานิ้วงัดปั้นขึ้นมา
คือถ้าหากในโซนนี้ดูให้ดีมันควรจะมีย่าปกคลุม
แต่จุดนี้ ถ้าถ้าเป็นรอยตีนจริงตีนต้องเหยียบทับย่า
แต่ไอ้รอยที่ว่าเนี่ยมันเป็นดินล้วนเลย
ดังนั้นมันมีความ ผิด ปกติทุก ประการ เลยฟังอาจารย์ออส นะครับในเรื่อง โบราณ ความ โบราณในด้านนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่าเพิ่งไปเชื่อซะทีเดียวว่า
เป็นสิ่งลี้ลับหรือเป็นมนุษย์โบราณมาเหยียบอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าถ้ามีมาจริงเราต้องเห็นตั้งแต่เขาเดินเข้ามา

เพราะฉะนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากมนุษย์ทำขึ้นนะครับ ดุล ของรอย นิ้ว กับ รอย เอาก็ เขาไม่ใช่คนจริงๆไงอาจารย์เขาเป็นผีอะ ชาวบ้านเชื่อแบบนี้นี่คือความเชื่อส่วนบุคคล อืม